คุณผู้ชมคะพิษภัยของยาเสพติดเนี่ยเราอ่านข่าวกันบ่อย
คราวนี้เกิดขึ้นอีกแล้วผู้ชายคนหนึ่งเสพยาบ้า
แล้วก็คุ้มคลั่งโวยวายเสียงดังลั่นเลยนะคะ
บอกแบบนี้ขู่ว่าจะจุดไฟเผาบ้าน
แล้วบอกว่าที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าโดนศัยศาสตร์มนต์ดำ
แล้วมีการท้าด้วยนะให้ริวจิตสัมผัสมาดู
เดี๋ยวดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
นี่ค่ะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่แสงวาบนั่นคือ
ไฟที่กำลังลุกไหม้บ้านชั้นเดียวในหมู่
ที่ตำบลบางแขมอำเภอเมืองนครปฐมนะคะ
แล้วถ้าเกิดฟังดีจะได้ยินเสียงชาวบ้าน

เจ้าหน้าที่ก็เข้าระงับเหตุนะคะ
ใช้น้ำฉีดสกัดใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที
เพลิงถึงดับแล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ย
บ้านก็วอดเสียหายทั้งหลังนะคะ
จากการสอบถามก็ทราบว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
เป็นของนางสุธาสินีมณีพรเจริญศุกร์
แล้วคนที่ก่อเหตุจุดไฟเผาบ้าน

คนที่ก่อเหตุจุดไฟเผาบ้านคือลูกชาย
ของคุณแม่สุธาสินีคนนี้นี่แหละ

ถิติชัยธรรมโชธอายุ สามสิบสาม ปี

ยาบ้าเสียงดังโวยวายอลวาดคือบอกว่าเนี่ยมีคนมาทำของทำมนต์ดำศัยศาสตร์ใส่ผม
ไม่เชื่อไปให้ริวจิตสัมผัสมาดูสิทีนี้ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ย
ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุจุดไฟเผาบ้านเนี่ยนะ
เฉลิมชัยคนนี้เขาอยู่ในอาการคุ้มคลั่งโวยวายด่าทอ
แล้วก็บ่นว่าเนี่ยคนจะมาทำร้ายขู่อีกด้วยนะว่าจะจุดไฟเผาบ้าน
แต่ทุกคนที่ได้ยินเอาจริงก็ไม่ได้คิดว่าจะทำจริงอะค่ะ
หลังจากพูดเสร็จปั๊บนายเฉลิมชัยกลับเข้าไปในบ้านจุดไฟเผาเลยนะคะ
ไฟมันลุกไหม้แบบนี้ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันทั้งควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้
แล้วก็จับตัวนายเฉลิมชัยเดี๋ยวลองฟังเสียงทางด้านนายเฉลิมชัยหน่อยนะคะ

ทุกคนจะหาว่าผมเนี่ย เฮ้ยมึง ติดยาเสพติดไปคุยกับแม่อยู่ดีๆอยู่เลย จะฆ่าแม่ อ่า ได้ได้ใจเย็นนั่งเนี่ย เออใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกมาเลยเดี๋ยวเรียกนัดมาเลย เดี๋ยวนั่งนั่ง ที่เผานี่เพราะอะไรอะไรนะครับ มีว่ามีที่สัมผัสว่า ทำให้เผา เออ

ผม เพราะเห็นคล้ายๆพวกคนเล่นของที่ว่ามีอะไรกับแฟนผมไง มีคนมาทำ

มันมีเขียนชื่อผมอยู่ตรงรอบบ้านเลย

เพราะว่าเมื่อเช้าเมื่อเช้าผมไม่อยู่บ้าน
มีคนมาทำแต่แม่ผมไม่ยอมเปิดเผย

แต่คือเนี่ยคือเขายังอยู่ในอาการคุ้มคลั่งอยู่นะคะ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่คุมตัวได้

แล้วก็เตรียมที่จะส่งตัวดำเนินคดีต่อไปนะคะ